พาไปดูคนดวงดีคนนี้ดีกว่า ใครคะ

นิดหน่อยก็มูอะไรขนาดนั้น

สำคัญคุณผู้ชมค่ะงานเข้าเพราะว่าถูกนำภาพไปขึ้นโปสเตอร์การพนัน

งานนี้เรื่องราวถึงหูของแม่ตั๊กกับเรานะคะ
ก็เลยรีบโพสต์ชี้แจงให้แฟนคลับ
รวมถึงคนที่ติดตามว่า อย่าไปหลงเชื่อโดย เด็ดขาดนะคะ ไม่ดีนะ
นี่เลยค่ะภาพที่เห็นอยู่หน้าจอคุณผู้ชมค่ะนี่นี่นี่
กล้าเอาไปลงได้ยังไงถามคำเดียวก่อน

ซึ่งส่วนตัวของแม่ตั๊กยืนยันเลยนะคะ
ภาพที่เห็นนี้คือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแม่แม้แต่นิดเดียว

ใช่เสียหายนะแบบนี้ใช่
เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่เชื่อว่าใครทำอะไรไว้ก็จะได้สิ่งนั้นตอบแทน
เออนะคะอย่าทำนะคุณผู้ชมอย่าสร้างบาปสร้างกรรม
รูปแม่รูปน้องเนี่ยเขาไม่มาเกี่ยวเลยเอาไปฟัง เสียงจ้า อืม
แม่มองเป็นเรื่องตลกอะไอ้พวกนี้ทำอะไรแม่ไม่ได้หรอก
ว่าจะเป็นไอ้ดราม่าที่แม่ไปไหว้พระก็ตาม
หรือไอ้ดราม่าไอ้เรื่องนี้เกี่ยวกับไอ้ปงพนงพนันอะไรอย่างนี้

ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นถูกไหมลูกถูกไหม
แต่ว่าแม่แค่โพสต์ชี้แจงตรงที่ว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวนะ
หรือไอ้ตรงที่ดราม่าที่แม่ไปเมียแม่ก็ต้องลงโพสต์ชี้แจง

อันนี้ก็ถูกแม่พูดถูกนะคะซัพพอร์ต
ออกมาชี้แจงนิดนึงก็แล้วกันเขาจะได้เข้าใจ
ไม่ใช่คนเห็นภาพไปใหญ่เบอร์เลอร์เบอร์เตอร์ขนาดนั้น

ใครก็มักจะบอกว่าพี่ตั๊กสายมูมาก

จริงแล้วพี่ตั๊กบอกว่าไม่ได้เป็นคนที่มูขนาดนั้น
ทุกที่ที่ไปเนี่ยเชื่อเลยว่าเป็นเพราะบุญมันสัมพันธ์กัน
มีเหตุทำให้ต้องไปตรงจุดนั้น
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงคุณผู้ชมค่ะ
มีครั้งหนึ่งแม่ตั๊กก็เคยฝันเห็นถึงแบบว่าถึงวัดถึงพระอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไปตามรอย

เขาขับรถไปเองทำไมไปไม่ได้หรอก

คนมูมันแบบว่ามันขัดใจใช่ไหมคุณพลอย
มันอยากจะแบบเออเราก็มีความตั้งใจจะไปมูเอง

มันอยู่ที่แรงศรัทธาเราศรัทธาอะไร
เราอยากจะไปกราบไหว้อะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเราถูกไหมล่ะ
มูแล้วเราปังคนอื่นไม่ได้ปังกับเรา